ที่จังหวัดพยาว ไปที่นั่นนะโอ้โห ลง น้ำนะครับที่กวาน ค่ะ
ไม่ใช่ดำน้ำลงไป พายเรือไปสิ พายเรือไป พายเรือไป
แล้วก็ไปไหว้พระกลางน้ำและที่สำคัญคุณได้ดูบัวแดง
สุดลูกหูลูกตาเลยล่ะครับ พาไปไหว้พระกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่จังหวัดพยาวนะครับที่วัดติโลกอารามจังหวัดพยาว
วัดนี้ไม่ธรรมดาตั้งอยู่กลางกว้านพยาวเลยครับคุณผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวหลายคนเขาก็พากันไปท่องเที่ยวที่นี่นะครับ
คับข้างกันเลยวัดนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพยาวครับ
ซึ่งพอไปถึงที่นี่นะครับอย่างแรกที่จะต้องทำก็คือต้องนั่งเรือพายพื้นบ้านเลยนะ
เรือพายพื้นบ้านเข้าไปยังตัววัดที่อยู่กลางน้ำแบบนี้
หาชมได้ยากนะ เพื่อความปลอดภัย สวมเสื้อชูชีพด้วย
ไปพยาวช่วงนี้หน้าหนาวด้วยโอ้ นี่พายเรือกันไปแบบนี้เลยอะ
บรรยากาศดีแล้วพอไปถึงนะครับที่วัดเนี่ย
ก็ไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลกับหลวงพ่อศิลาครับ
ที่ประดิษฐานอยู่กลางกวานพยาวค่ะ
เชื่อไหมอายุเนี่ยเป็นร้อยปีนะไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยนะ
อายุของพระเนี่ยห้าร้อยปีนะครับ
เก่าแก่มากเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่ครับและนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของการไปที่นี่
โอ้โห บัวแดง บานสะพรั่งครับ
ความงามของที่นี่มันกว้างสุดลูกหูลูกตาสักเท่าไหร่ได้
เป็นร้อยร้อยไร่นะ โอ้โห ใหญ่มาก
ร้อยไร่นะครับกับความกว้างความใหญ่ของทุ่งบัวแดงที่นี่ครับ
ลองไปชมกันดูกับความงามที่นี่ผมแนะนำนะฮะ
วางแผนให้ดีแล้วไปชมสีสันความสวยงามของที่กวานพยาว
บอกเลยวันหยุดแบบนี้คุณลองไปกันได้หรือว่าสุดสัปดาห์หน้าก็ลองไปกันดูนะครับ
ที่วัดติโลกอารามหรือว่าวัดกลางน้ำกวานพยาว
คนแถวนั้นเขาเรียกแบบนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
แล้วอย่างที่บอกแหละว่าหน้าหนาวด้วยนะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวล่องเรือไปไหว้พระไปชมธรรมชาติกลางทุ่งบัวแดงแบบนี้
อาจจะต้องวางแผนการเดินทางกันนิดนึง
คุณผู้ชมที่อยู่ที่กรุงเทพอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ไม่เห็นจะหนาวแล้ว
เพราะว่าอากาศก็เริ่มจะกลับมาปกติ
กรุงเทพเนี่ยเริ่มจะความหนาวน้อยลงแล้วแต่ว่าต่างจังหวัดยังหนาวนะคะ
โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานนี่ยังหนาวนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวไปให้พร้อมด้วย